ล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่ถึงขนาดใช้การไม่
ได้นะครับก็คือมันแค่หมอให้ดามไว้สักเดือน
เราจะได้หายเร็วๆอะไรเงี้ยครับ คิดว่าน่าจะอยู่ในเหตุการณ์วันที่เขากระโดดไป ล่าสุดนะคะแล้วก็ เพราะตอนตอนเจ็บมันไม่รู้ตัวครับมันมา

คือวันนั้นเท่าที่จำได้ครับคือถือไมค์อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็โดดลงไปจากเวทีเนี่ย
แล้วเหมือนว่าไมค์กับมือกับรั้วเหล็กเนี่ยมันกระแทกกันอะไรเงี้ย
ครับผมแล้วก็น่าจะเป็นอันนั้นนะครับ เพราะว่าไอตอนโดนอะมันไม่ค่อยเจ็บมากมันมาเจ็บตอนหลังครับ
ตอนแรกก็ดูนึกว่าเป็นนิ้วล็อกครับแต่ว่าพอทายาแล้วมันไม่หาย
หมอก็เลยให้เอ็กซเรย์อีกทีหนึ่งบอกว่าแตกก็ให้ดามไว้สักเดือน ดีมากครับ
ใช่ครับ ก็เบาๆหน่อย

งานในสตูดิโอครับก็จะหวือหวาน้อยหน่อยครับ
โอเคค่ะ

ครับ